แต่มันเป็นเรื่องที่คล้ายกันในลักษณะที่ว่าเตือนเป็นอุทาหรณ์
อย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพัง
ไปดูที่อ่างทองกันก่อนคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
คุณยายแกไม่แน่ใจว่าทำไมถึงล้ม
อาจจะเป็นลมไปอยู่กลางย่าที่ไฟกำลังลุกไหม้
คุณผู้ชมคะตามตัวของคุณยายที่เราต้องเบลอภาพ
ก็เพราะว่าคือไฟไหม้ร้อยละเจ็ดสิบของร่างกาย
คือเยอะนะคะเยอะมาก
มีพลเมืองดีไปเห็นก็เลยช่วยเอาไว้ได้ทัน
ย่าตรงนี้พื้นที่ประมาณร้อยตารางวา
หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองอ่างทอง
คุณยายไฟไหม้แขนขาตัวเสื้อผ้าขาดวิ่นไปหมดเลยค่ะ
คุณยายช็อกพูดไม่ออกเลยรีบส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
คุณยายท่านนี้ชื่อว่านางวิจิตราศรีประเสริฐอายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ต้องขอบคุณชาวเมียนมาคนนี้ที่เป็นพลเมืองดีค่ะ
ธอมอายุยี่สิบหกผ่านไปเห็นพอดี
ธอมบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงนี้
เห็นคุณยายแกอยู่กลางกองไฟเลย
ล้มอยู่ตรงนั้นแล้วขยับตัวไม่ได้
แล้วไฟมันกำลังแบบไหม้อยู่แต่มันค่อยมอดค่อยมอด

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันดับไฟ
อาการของคุณยายตอนนี้แผลไฟไหม้ตามตัว
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
คุณหมอบอกอย่างนี้คืออาการหนักนะคะ
แล้วคุณยายท่านอายุเยอะแล้วต้องให้คุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวจะหาสาเหตุค่ะว่าทำไมคุณยาย
ถึงไปอยู่กลางกองไฟแบบนั้น
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นผู้สูงอายุเหมือนกัน

คุณตาท่านนี้เห็นไหมคะอยู่บนวิวแชร์

นี่คือสนามย่ามันเป็นย่าแห้งค่ะคุณผู้ชม
นี่ควันไฟมาแล้วเห็นควันใช่ไหมคะ
สักพักมันเป็นเปลวไฟลุกไหม้
คือคุณตาพยายามจะใช้ไม้ใช้ผ้าตบให้ไฟมันดับ
ควันมาแล้วควันเริ่มเยอะแล้วค่ะ
ไฟมันเริ่มเยอะคุณตาแกขยับไม่ได้
พยายามจะใช้ไม้ใช้อะไรไปเคลียร์ไปเคลียร์
ยังดีที่หลานเห็น ลูกหลานเห็นรีบลากวิวแชร์ออกไป
นี่ค่ะ มีคนเห็นแล้ว

คือพอลากออกไปปุ๊บจะเห็นเลยว่าไฟมันลุกลามเป็นวงกว้างเลยนะคะ
คนที่โพสต์คลิปนี้บอกว่าสงสารคุณตามาก
คือคุณตาแกไปจุดไฟเผาย่านี่เป็นวงแบบนี้เห็นไหมคะ

เกือบไปแล้วเกือบโดนไฟคลอก
ดีนะมาดึงรถวิวแชร์ออกไปได้ทัน
คุณตาก็มีบาดแผลจากการถูกไฟไหม้นะคะที่ขาทั้งสองข้าง
คลิปนี้คนไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
ทำไมปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่เพียงลำพัง
แล้วทำไมถึงไปเผาย่าเผาขยะแบบนี้
ต้องระวังและเตือนเป็นอุทาหรณ์กัน
ล่าสุดนะคะคนที่โพสต์คลิปนี้เขาอัปเดตมาว่าคุณตาปลอดภัยแล้ว
แต่ก็ยังมีแผลไฟไหม้ที่ขาอยู่ต้องรักษาตัว
แล้วก็ชี้แจงว่าไม่ได้ปล่อยคุณตาอยู่คนเดียว

แต่คุณตาแอบออกมาหน้าบ้านไม่มีใครรู้มาจุดไฟเผาย่า
ไฟมันเลยลามเป็นย่าแห้งนะคะ
พอเห็นก็รีบช่วยเหลือก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ก็คนที่เห็นคลิปนอกจากจะไปเตือน
ก็ส่งกำลังใจให้คุณตาหายไวด้วยค่ะ